ส่วนรถคันนี้เนี่ยคนขับจะถูกจับไหมต้องติดตามกันนะครับ
คือมีผู้โดยสารเป็นผู้หญิงเขากดเรียกรถแท็กซี่ผ่านแอปดังแอปหนึ่ง
ปรากฏว่าแท็กซี่มาถึงเนี่ยค่าโดยสารมิเตอร์มันพุ่งไป แปดสิบ กว่าบาทแล้วอะ
มิ้วคุณผู้ชมทั้งที่จริงเนี่ยตอนที่เขามารับเรา
ควรจะต้องเพิ่งเริ่มกดค่ามิเตอร์ใช่ไหมครับ
นี่กดมาตั้งแต่กดรับเราเลย

เริ่มต้นใหม่ได้ไหมคิดค่าบริการใหม่ได้ไหม
อ้างว่าไม่ได้อีกต่างหากดูคลิปเหตุการณ์ครับ
อันนี้มิเตอร์ต้องตั้งใหม่ป่ะหรือว่า

ว่า ก็คือบวกไปเลย บวกไปแปดสิบสามบาทอะ ก็มันวิ่งมาจากนู่นอะ ฮะปกปกติเขาก็มารับก็คือขึ้น
นี่คือตั้งใหม่เป็นสี่เป็น ที่ที่เขาตั้งไว้สองร้อยหกสิบนี่เหรอ ไม่ใช่หมายถึงว่า ไม่เกินสองร้อยหกสิบหรอกที่เขาตั้งไว้ราคาที่เขาเรียกมาก่อน
ไม่เกี่ยวมาเขาตั้งกันใหม่หมายถึงว่ามารับหนู
ก็กดมิเตอร์ใหม่ดิลุง

ตอนที่คุณลุงซึ่งขับแท็กซี่ถูกเรียก
ผ่านแอปมารับเนี่ยราคามันดีดไป แปดสิบสาม แล้ว

นี่คือเพิ่งขึ้นทำไมราคามันไปไกลขนาดนั้นแล้ว
คุณลุงต้องเริ่มกดตอนที่หนูขึ้นนั่งสิ

เอานะราคาไม่เกินสองร้อยหกสิบบาท
ที่เขาประเมินราคาในแอปหรอกนะ

ผู้โดยสารเรียกรถให้ไปรับนะฮะเพื่อจะกลับบ้าน
จากบางใหญ่นนทบุรีมาแถวแถวย่านประชาราชเนี่ย
นะครับเขาบอกว่าปกติราคาช่วงกลางคืนเนี่ย
ก็รู้อยู่ว่าราคาประมาณสักเท่าไหร่แต่นี่คืองงมาก
เราคุยกันเลยกับเจ้าของคลิปอายุ ยี่สิบเก้า ปี
บอกว่าค่ามิเตอร์หลังกฎใหม่กับค่าธรรมเนียมวันนั้นจ่ายไป หนึ่งร้อยหกสิบ
มีสองอย่างที่เธอสงสัยคือลุงคนขับแท็กซี่
ไม่รู้หรือเปล่าว่าให้ยึดมิเตอร์ปกติ
คือต้องรีเซตค่าใหม่เวลาผู้โดยสารเขาขึ้นมานั่งรถทุกครั้งสิ
โดยบวกค่าธรรมเนียมการเรียกก็ประมาณ ยี่สิบ บาท
สมมุติว่าค่าโดยสารพอถึงปลายทางปั๊บ หนึ่งร้อยหก
บวกค่าธรรมเนียมอีก ยี่สิบ ก็ต้องจ่าย ร้อยแปดสิบ ถูกไหมฮะ
คือถ้าหากว่าคนขับไม่รู้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของระบบแล้วล่ะ
ต้องอธิบายต้องทำความเข้าใจให้คนขับเขาเข้าใจ
หรือสองจริงแล้วคุณลุงอาจจะรู้แต่จงใจหรือเปล่า
นี่นะฮะแล้วนอกจากนี้สิ่งที่เธอเจอก็คือ
พอไปถึงปลายทางเธอบอกว่าโอนจ่ายได้ไหม
ลุงบอกว่าไม่มีบัญชีลงไปกดบัญชีกดเงินเอาไหมล่ะ
แล้วก็เหมือนกับท่าทีหงุดหงิดตลอดทางด้วย
เธอก็เลยงงว่าอ้าวทำไมต้องมาเจอแบบนี้ด้วยนะครับ
ลองฟังเธอเปิดใจเล่าให้ฟังครับ
เป็นเป็นปีๆแล้วค่ะ ไม่เคยมีปัญหาเลยจนมามีครั้งเนี้ยค่ะ ที่มีปัญหา นี่คือครั้งแรกที่เธอเจอปัญหานะครับ

โอ้โหเถียงกันจนแบบ คือสนุกเลยอะ

เราเผยแพร่ไปแบบนี้แชร์ไปแบบนี้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะชี้แจงอย่างไรก็รอติดตามรวมถึงคนขับแท็กซี่ด้วยครับ ค่ะ